ส่วนใครที่ไม่แน่ใจเรื่องของไฟฟงไฟฟ้าอะไร ก่อนอื่นที่จะทำมือเอ่อลงมือทำอะไรหรือ จ่ายเงินอะไรไปเนี่ย อืมครับ
ลองสอบถามคนที่เขารู้โทรหาการไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้
เพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพคุณผู้ชมเขามาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
แล้วก็มาตรวจมิเตอร์ของชาวบ้านแล้วก็มาบอกว่า
มิเตอร์คุณเสียนะต้องเปลี่ยนเนี่ยเสียเงิน สองพัน บาทเท่านั้นเอง
โชคดีชาวบ้านคนนี้เขาเอกใจว่าเอ๊ะมันแปลกอะ
ก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่บ้านถึงได้รู้ว่าอ้าวมิจฉาชีพจ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่จ้า
ตำรวจสพห้วยคดลงพื้นที่ตรวจสอบตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เพราะว่ามีผู้ใหญ่บ้านแจ้งไปว่าลูกบ้านถูกชายแปลกหน้าอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้ามาขอดูเซฟที่คัท
แล้วก็บอกว่ามันเสียให้เปลี่ยนใหม่แล้วก็ให้จ่ายเงินซื้อ
ผู้เสียหายคือนางบุญเชิดทัพทิมค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังนะว่ามีผู้ชายสองคนขับกระบะมาจอดหน้าบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยเธอนั่งดูทีวีอยู่กับหลานชาย
ผู้ชายสองคนนี้ก็เดินลงมาจากรถเข้ามาในบ้านแล้วบอกว่าขอตรวจเซฟทีคัสตัดไฟฟ้าหน่อยว่ามันมีไฟฟ้าช็อตหรือเปล่า
แล้วก็บอกให้นางบุญเชิดปิดทีวี
เธอก็งงงนะจากนั้นผู้ชายสองคนนี้ก็ปิดไฟทั้งบ้านเลย
แล้วก็เอาเก้าอี้ไปดูเซฟทีคัทแล้วก็แจ้งบอกว่า อุ้ย มันเสียแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะ สองพัน บาท เปลี่ยนเลย
ยายบอกเอ้าก็นั่งดูทีวีอยู่มันจะเสียได้ไงอะ
แล้วก็เลยบอกว่าประกอบกับคืนสภาพเดิมให้เลยนะเพราะมันไม่ได้เสีย
ชายสองคนนั้นก็บอกว่าไม่อะมันต้องเสียมันต้องจ่ายเงิน
แล้วก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยตรวจสอบหน่อย
พอชายสองคนเห็นแบบนั้นก็รีบเก็บข้าวของเครื่องมือขึ้นรถขับออกไปเลย
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ก็มีวิทยุจากสพลานศักดิ์ค่ะว่า
พบชายต้องสงสัยพฤติกรรมแบบเดียวกันเลย
ก็เลยรีบตามไปตามที่แจ้งมา
ก็ไปเจออยู่ที่บ้านของนายประเสริฐสุรพีตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์ค่ะ
นายมงคลสุรพีลูกชายเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า

ว่ามีใครไม่รู้อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เป็นผู้ชายสองคนมาขอดูเซฟทีคัทในบ้าน

ตัวเขาเลยรีบกลับบ้านมาดู
เขาบอกยังไม่ออกนี้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปตามผู้ใหญ่นะผมก็ขี่รถเครื่องออกไป สักพักนึงผมก็มา แต่นี้เขาบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมบอกว่าออกไปเถอะเขาก็ไม่ออกไม่ยอม ครับผม อ่า
เขาไปแกะเครื่องข้างในบ้าน ข้างในเขาเขาอ้างว่าเสียใช่ไหมพี่ เขาเขาว่าอ้างก็พ่อว่าเสีย
แต่ที่จริงเขาตัดหมดไม่เสียไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเสีย
ร้อยตำรวจเอกจรูนตรงกลางร้อยเวรสพห้วยคด
ก็บอกนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นแก๊งมากันเป็นกลุ่ม
ฉวยโอกาสเหตุฉวยโอกาสก่อเหตุนะคะ
ก่อนหน้านี้มีไฟฟ้ารัดวงจรไหม้บ้านคนในหมู่บ้านไง
ก็เลยเอาว่าเออเอาเคสนี้แหละ
แล้วก็จะเอามาไล่ดูตามบ้าน
แล้วก็จะเลือกแต่บ้านที่มีคนสูงอายุอยู่

สบโอกาสปุ๊บก็จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ

แล้วก็บอกเขาว่ามันเสียแล้วนะเนี่ยต้องรีบเปลี่ยน
งั้นเดี๋ยวเกิดไฟฟ้ารัดวงจรไฟไหม้ขึ้นมา
อันตราย สองพัน บาทก็ว่ากันไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวบุคคลดังกล่าว